คุณผู้ชมฮะมาเรื่องนี้กันหน่อยเดี๋ยวขอนวดขมับนิดนึง
เดี๋ยวจะปวดหัวกับลอตเตอรี่อลละเวง
สลากรางวัลที่ห้าคือตรวจแล้วถูกแล้วรางวัลที่ห้านะ สองหมื่น บาทนะครับ
แต่ทีนี้เจ้าของทำหล่นคุณผู้ชมหล่นแบบไม่รู้ตัว
แต่มันมีภาพวงจรปิดเห็นว่าหล่นนะฮะ
ทีนี้คนเก็บได้ก็เป็นป้าอีกคนอยู่ใกล้ตรงนั้นแหละ
เก็บได้แต่ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้เก็บไป

คุณผู้ชมต้องดูวงจรปิดหน่อยมืดหน่อย

คุณดูจังหวะนี้คือมันเหมือนมีอะไรปลิวอยู่ตรงพื้นที่เราวงกลมแดงให้ดูเนี่ย

จะเป็นเงินเป็นใบอะไรก็ตามหรือว่าเป็นลอตเตอรี่จริงก็ตาม
แต่นางสาวภารดีหรือเราเรียกอย่างนี้ป้าปู
ป้าปูเนี่ยแวะไปคุยกับป้าแตงซึ่งอยู่ในร้านเนี่ย
แล้วป้าปูก็บอกว่าทำลอตเตอรี่หล่นหายโดยไม่รู้ตัวมันปิวออกไปจากกระเป๋า
หลังจากนั้นคุณคนในร้านเนี่ยก็คือป้าแตง
แตนก็มาเก็บอะไรบางอย่างซึ่งเราก็บอกไม่ได้ระบุไม่ได้ว่านี่คือลอตเตอรี่

ป้าแตงมาเก็บไปแล้ว เก็บไปเรียบร้อยแล้ว เออ
ตอนป้าปูกับป้าแตงเขาคุยกันคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
คือป้าปูนางสาวภารดีไปคุยแล้วไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปแจ้งความ
เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเพราะถูกรางวัลที่ห้า

สองหมื่นบาททำให้ป้าแตงก็รู้อ้าวนี่มีลอตเตอรี่อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปขึ้นเงินใช่ไหมโอเคก็จบไปตอนที่เขาสนทนากันใช่ไหม
แต่ทีนี้วงจรปิดเนี่ยก็เป็นหลักฐานนี่คำที่คุยกัน
นี่นะครับป้าป้าแตงก็ถามกำลังจะไปไหนจ้าแต่เช้าเนี่ย
ป้าปูหรือนางสาวภารดีก็บอกกำลังจะไปขึ้นเงินจ้ะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า สองหมื่นบาทด้วยความดีใจ
นี่ไงได้กี่บาทได้สองหมื่น
แวะคุยกันแป๊บเดียวนะปรากฏว่าเอ้า พอไปถึงจะขึ้นเงิน
ไปถึงธนาคารลอตเตอรี่หายไปถึงที่ขึ้นเงิน
ลอตเตอรี่หาย ก็เลยย้อนกลับมาดูที่ร้านของป้าปูเอง
ปูกลับมาดูที่ร้านขายของชำบอกเอ๊ะฉันลืมลอตเตอรี่ไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ฉันวางไว้ตรงไหนหรือเปล่าย้อนกลับมาดูหน่อยปรากฏไม่มีฮะ
ก็เลยไปดูวงจรปิดที่คาดว่าจะเป็นหลักฐานวงจรปิดที่เห็นตรงนี้เลย
ใช่ ว่าเธอน่าจะทำลอตเตอรี่ล่วงหล่นเป็นลอตเตอรี่หมายเลขแปดสี่เก้าสองเจ็ดเก้างวด
ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนถูกรางวัลที่ห้ามูลค่าสองหมื่นบาท
เธอก็บอกโอ้โหถ้าไล่ดูวงจรปิดเนี่ยป้าปูเดินมาคุยกับป้าแตง
มันมีอะไรร่วงก็คาดว่านั่นแหละคือลอตเตอรี่ที่ป้าปูทำร่วง
แล้วป้าแตงเป็นคนเก็บไป ป้าปูก็เลยแจ้งข้อหาป้าแตงยักยอกทรัพย์
คุณผู้ชม คือไปถามป้าแตงก่อนนะตอนตอนแรกป้าปูไปถามป้าแตงก่อนว่า
ตเตอรี่ฉันน่ะเก็บไปใช่ไหมป้าแตงปฏิเสธไง ป้าแตงบอกไม่ได้เก็บ
แต่ป้าปูบอกนี่มีคลิปในวงจรปิดนะคุณกลายเป็นลอตเตอรี่อลละเวงเนี่ยแหละฮะ
คือเราก็ไปคุยกับป้าปูหรือนางสาวภารดีป้าปูก็เล่าให้ฟังถึงที่มาของลอตเตอรี่แหละครับ
บอกป้าเองไปงานศพญาติที่สิงห์บุรีวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนโอ้อีกสี่วันจะออกสลากแล้ว
ก็เลยไปซื้อสลากมา สิบเอ็ด ใบ แล้วมารู้ว่าถูกรางวัลนะที่ห้านะฮะก็มาตรวจเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะนำไปขึ้นเงินแต่เดินแวะคุยกับป้าแตงที่ตลาดก่อน
ป้าแตนก็ถามแหละจะไปไหนป้าปูก็ตอบไปว่าถูกลอตเตอรี่อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
มีช่วงหนึ่งกำลังจะหยิบลอตเตอรี่ออกมาโชว์ให้ป้าแตงดู
แต่ไม่ทันสังเกตว่าลอตเตอรี่มันตกจากเสื้อไปแล้ว
เห็นแต่แบงค์ห้าร้อยที่อยู่ในกระเป๋าซ้ายหล่น
ก็ก้มเก็บเหมือนกันมีจังหวะที่ป้าปูก้มเก็บอะไรบางอย่าง

ก็กลับมาดูที่ทำงานออฟฟิศก็หาไม่เจอ
พอมาเช็ควงจรปิดก็กลายเป็นเหตุการณ์
แบบที่เห็นไปพร้อมกันกับคุณผู้ชมนี่แหละนะฮะ
เขาดูนะคะเอาวีดีโอให้เขาดูเขาบอกเขาไม่เห็นหรอกเขามองไม่เห็นตาไม่เห็นบอกป้าในนี้มันมีนะมีหลักฐานว่าป้าเก็บไปป้าคืนหนูเถอะหนูไม่เอาเรื่องหรอกคุยแค่เนี้ยเพราะเงินไม่เยอะแค่สองหมื่นเขาก็พูดเยอะก็ไม่คืนคือยัง
ป้าปูทำใจแล้วนะกับเงินสองหมื่นนะ
แต่ป้าปูมั่นใจว่าป้าทำลอตเตอรี่หล่นจริง

ตอนนี้ป้าปูบอกว่าอยากให้ป้าแตงแค่ยอมรับเท่านั้นเอง
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยช่างมัน ช่างมันแล้วนะฮะ
หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความอายัดลอตเตอรี่เอาไว้ส่วนหนึ่งนะฮะ

แต่ว่าป้าแตงให้การปฏิเสธครับก็อยู่ขั้นตอนของการสอบสวนนะ
แตงก็บอกว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ไปใช่ไหม
ปูบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่ใบนั้นนะ
เพราะคนที่เอาไปก็น่าจะไม่กล้าที่จะเอาไปขึ้นเงิน

คุณแต่คือจังหวะนี้ที่พอป้าแตงปฏิเสธ
ต่อให้เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ป้าแตงดู
นี่ไงป้าแตงที่ป้าแตงก้มเก็บไง
แตงย้ำเหมือนเดิมนะว่าอันนี้ไม่ใช่ลอตเตอรี่มันเป็นสลิป
แตงบอกไม่ใช่ลอตเตอรี่เป็นใบสลิปอะไรสักอย่าง
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นสลากถูกรางวัลที่ห้า
ละวนอนละเวงระหว่างป้าปูกับป้าแตง
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่

แตงนั่งอยู่บริเวณหน้าร้านเช่าชุดแต่งงาน
ก็คือร้านที่เมื่อกี้อยู่ในคลิปนั่นแหละ เออนี่นี่วงจรปิดตอนกลางวัน ทีมข่าวของเราไป ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มชายชะกันจะไปขู่อะไรนะทีมข่าวไปหาป้าแตง
ทีมข่าวไปจะสอบถามถึงเรื่องสลากโอละเวงว่าป้าแตงเก็บไปหรือเปล่า
เมื่อป้าแตงเห็นนักข่าวนะป้าแตงรีบเดินหนีเข้าร้านล็อกประตูทันที
ผู้สื่อข่าวพยายามตามไปแล้วก็ตะโกนบอกป้าแตง
เปิดประตูหน่อยคุยกับเราหน่อยป้าแตงอยากชี้แจงอะไร
ชี้แจงผ่านเราได้นะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ออกไม่คุยกันเรื่องครับ ป้าอยากให้ป้าออกมาพูดอะไรนิดนึงป้าครับ ป้าครับ ป้าอย่าเพิ่งปิดประตูมาคุยกันก่อนป้าป้าออกมาชี้แจงหน่อยไหม
ป้าแตงจ๋านะฮะหรือป้าแตงจะกลัว เราก็ไปเป็นกลุ่มยังกับชายฉกรรจ์นะคุณนะ
สุดท้ายป้าแตงไม่เปิดประตูออกมาไม่พูดอะไรไม่ชี้แจงอะไรนะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปหาป้าปูหน่อย
ป้าปูนางสาวภารดีป้าปูเปิดเผยว่าสาเหตุที่ป้าแตงไม่ยอมออกมาคุยนั้น
คงไม่ใช่ความกลัวหรอกนะฮะแต่น่าจะเป็นเพราะความอายที่ได้กระทำผิดไป
อันนี้ฝั่งป้าปูเขาว่านะฝั่งป้าปูว่าแบบนี้นะ
ปูยืนยันบอกว่ามีหลักฐานสำคัญที่จะนำออกมาพิสูจน์ความจริง
หากป้าแตงยังไม่ยอมรับความจริง
ป้าปูก็บอกว่าก็คนบ้านไก่เรือนเคียงรู้จักกันอยู่แล้วนะ
เดินผ่านทักทายกันเป็นประจำแต่ทุกวันนี้พอเจอกันหันหน้า
หันหน้าออกจากกันคุณแล้วก็ปิดประตูหนีใส่กันแบบนี้นะครับ